ตอนนี้รออยู่ที่หน้าผับแล้ว รอคำสั่งจู่โจม
เอาคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับร้อยตำรวจเอกหญิงแพทย์หญิงนายแพทย์
ศาสตราจารย์ดรสุภัสรามหาคามินนี่ยศเยอะไปไหน
เอาแค่เป็นตำรวจก็พอค่ะวันนี้เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
มาซุ่มโป่งจับผู้ต้องหาคดียาเสพติดแต่ชอบมั่วสุมกันอยู่ในผับนี่แหละค่ะ
สายลับส่งข่าวมาว่าอย่างนั้นก็เลยมารอซุ่มดูนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่เจอ
คุณผู้ชมออกมาซุ่มโป่งช่วงเช้าแบบนี้อากาศมันเย็นอยู่นะ
ท่าทางจะใกล้แล้วล่ะที่เราจะเข้าสู่ฤดูหนาวจริงหรือเปล่าไปดูนะคะ
ฮันแน่ลมหนาวจากประเทศจีนกดลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆ
แต่ว่าแตะพื้นที่ทางตอนบนของประเทศกันก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นยอดดอยยอดภูภาคเหนือและภาคอีสาน
และลมหนาวตัวนี้แหละค่ะกดร่องฝนให้ต่ำลงมาทำให้ตอนบนของประเทศช่วงนี้ฝนลดน้อยลง
มาอยู่แถวแถวตอนกลางตรงนี้ค่ะภาคใต้ตอนบนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกอยู่แค่นี้ค่ะ
ส่วนช่วงเช้าเช้าตอนบนบอกแล้วไม่มีฝนช่วงนี้เริ่มมีแดดแล้วแต่ภาคใต้มีฝนอย่างต่อเนื่องนะคะ
ตกตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ ส่วนเรื่องของอุณหภูมิฮันแน่นี่นี่นี่นี่ให้ดูสีเขียวๆตรงนี้นะคะ
นี่ตรงนี้สีเขียวๆนี่คือลมหนาวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของภาคเหนือนะคะก็คือเชียงรายเชียงใหม่
ภูเขาอะดึกถึงเช้าอะอุณหภูมิดีนะคะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสแต่ว่าหลังจากนั้นค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคใต้ภาคกลางตอนล่างจุดนั้นกลางวันอากาศร้อนจัด
บางจุดอาจจะทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสได้เลยนะคะอุณหภูมิแตกต่างกันจังเลย